สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ

คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอรัชพรชลาดลและคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
ไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีเราไล่ให้เต็มที่เหมือนเดิมนะฮะ
คือวันนี้เนี่ยที่บุรีรำเนี่ยมีคำสั่งของผู้ว่าออกมา
ความจริงออกมาตั้งแต่เมื่อวานนะถ้าผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง

คือมันก็มีความเห็นเป็นสองฝ่ายนะเดี๋ยวเราจะสอบถามให้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
แต่ว่าดูนี่ก่อนนะครับวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอีกวันหนึ่ง
ที่มีการเปิดพื้นที่ของห้างสรรพสินค้าเป็นจุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลนะฮะ
ทางกรทมก็ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้ามาหลายวันนะครับแล้วก็พยายามย้ำเตือนว่า
แต่ปรากฏว่าก็ยังมีผู้ที่เขาอยากจะฉีดวัคซีนอันนี้ในมุมนี้ต้องยอมรับว่าเขาอยากฉีดวัคซีนจริงนะ
แม้ว่าจะทราบไม่ทราบอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็มาเขาก็มาปรากฏว่ามาแล้วไม่ได้ฉีดยังมีภาพแบบนี้อยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เปิดให้ฉีดวัคซีนเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ด่านหน้าอาสาสมัครกลุ่มอาชีพเสี่ยงด้วย ค่ะ
ที่ลงทะเบียนกับสำนักอนามัยกรทมเอาไว้นะครับวันนี้เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ก็คิดว่าเออมาถึงเนี่ยคือเขาก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนี่แหละนะมีอาชีพขับแท็กซี่แม่ค้าขายอาหารต้องเจอผู้คนเยอะ
บางคนอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแหล่งระบาดของโควิด สิบเก้า แต่มาถึงเนี่ยไม่ได้ฉีด
นี่ฮะแต่ละท่านก็บอกว่าก็เห็นข่าวว่าเปิดฉีดนะก็เลยตั้งใจจะมากันนะครับ
เปิดให้ผู้ที่มีรายชื่อแล้วลงทะเบียนแล้วและเจ้าหน้าที่บุคลากรด่านหน้าเท่านั้น
นี่นะฮะเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ
คุณลอง คิด ดูดินี่ผมเดินผ่าน นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนฮะจริงๆเจ้าของเรื่องคุณคือที่เซ็นทรัล เซ็นทรัลบอกให้มาทางนี้ทางนี้ไม่รู้เรื่องติดต่อจากเซ็นทรัลแล้วก็เลย เซ็นทรัลเขาแนะนำให้ผมเนี่ยไปลงทะเบียนผมก็ไปลงทะเบียน

ไม่ได้

ผมก็ทำมาหมดแล้วนี่มันอะไรอะ เข้าใจแต่หมาย
อาชีพก็เสี่ยง

ก็คุณบอกเซ็นทรัลชี้มานี่
ตอนนี้จบจากเซ็นทรัลแล้วเนี่ยผมไปลงทะเบียนตามที่แนะนำมา โรงพยาบาลลาดกระบัง อ้าวผมก็มาทีว่าเออ ลงทะเบียนที่ไหนครับลงทะเบียนที่ไหน โรงพยาบาลลาดกระบังแล้วยังไงต่อครับ เขาเรียกเขานัดหรือยังครับเขานัดหรือยังครับ เขานัดวันที่แปด เขานัดวันที่แปด
แต่ผมจะฉีดก่อนเนี่ยทำไมอะ ครับณวันที่ แล้วคุณออกสื่อไปทำไมว่าอาชีพเสี่ยงให้มาฉีดได้อะออกไปทำไม
นี่ฮะอย่างคุณพี่ท่านนี้บอกว่าก็ไป

ในพื้นที่ของตัวเองแล้วล่ะ นะ ค่ะ

ทราบว่ามีการให้ฉีดแล้ว

ก็เลยเอาใบนัดมาแล้วก็ขอฉีดวันนี้เลย
ไม่ได้หรือประมาณอย่างนี้นะฮะ

นี่ฮะนี่อย่างท่านนี้มีหลักฐานนะฮะ ค่ะ

นัดหมายวันสถานที่ให้มาฉีดที่นี่

ผมว่าใครจะรับผิดชอบเนี่ย ได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้อง เออเฮ้ยไม่ได้นะ ไม่ได้ก็ไม่ต้องมา และนี่ให้มารอทำ ใช่ ผมไปทุกที่เนี่ยที่ประกาศอยู่เนี่ย แล้วก็ ที่ผมมาแดงเป็นปื้ดเลย ใช่ เอาอย่างที่เซ็นทรัลน่ะ ไม่บอกด้วยว่าเออใครได้หรือไม่ได้ก็ไม่บอก เนี่ยมันมันมันนัดหมายเลย

นัดหมายวันไหนมันมีสถานที่

จุดนี้ที่เปิดนอกโรงพยาบาลเพิ่มเติมฉีดวัคซีนให้กับอาชีพเสี่ยง
และกลุ่มเสี่ยงรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด่านหน้าในกรุงเทพมหานครเนี่ย
คือทางกรทมบอกว่ายังไงก็ต้องลงทะเบียน
เดี๋ยวถ้าวัคซีนได้รับมาเพิ่มเนี่ยแล้วมีเพียงพอเนี่ย
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้บอกเอาไว้นะครับ
ก็ต้องทำความเข้าใจกันตรงนี้นะฮะสำหรับเจ้าหน้าที่
กับผู้ที่เดินทางมาแต่มุมหนึ่งต้อง

ใช่ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยรัฐบาลเองก็รณรงค์ให้

แต่ว่าตอนนี้มันมีความงงเกิดขึ้นว่า

ตกลงต้องลงทะเบียนหรือไม่ต้องลงทะเบียนหรืออะไรยังไงกันแน่
คือมันยังมีความสับสนเรื่องข้อมูลชุดนี้อยู่เยอะ
เมื่อวานเราคุยกับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายมนตรี

ตอนนั้นวัคซีนเนี่ยจะมีเข้ามาเพิ่มเติม
คาดว่าแต่ละจุดที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย จะแบ่งเป็นส่วนๆไปส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ลงทะเบียนส่วนของกลุ่มเสี่ยงและอีกส่วนหนึ่งจะกันไว้สำหรับผู้ที่เดินเข้ามา walk in อะเดินเข้ามาโดยไม่ ต้องลงทะเบียนอะแล้วก็ฉีด ได้เลยถ้า ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ถ้าในจุดนั้นเขามีวัคซีนในส่วนที่กันเอาไว้เนี่ย
ยังหลงเหลืออยู่ยังเพียงพออยู่นะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
แล้วก็คุณอนุทินด้วยนะครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมด้วย

ไปดูเรื่องของการให้บริการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ได้สอบถามพูดคุยกับคนที่มาฉีดวัคซีนนะครับ
ตู่มาถึงนี่บอกให้เจ้าหน้าที่เปิดเพลงให้หน่อยแล้วกัน
ผู้ที่มารอการฉีดวัคซีนจะได้ผ่อนคลาย
จะได้ไม่กังวลกันเรื่องการฉีด
หรือว่ามาแล้วไม่ได้ฉีดจะได้ไม่เครียดมากอะไรประมาณอย่างนี้

ว่าจะปรับกลุ่มตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องให้บริการสาธารณะ

นี่จะอยู่ระยะต่อไปที่เราจะต้องเติมวัคซีนตรงนี้ให้กับเขา
เข้าใจไหมนะผมทราบดีกับทุกคน
พอเราลงฉีดก็อยากฉีดกันหมด
แต่ถ้าอย่างนั้นเราบริหารไม่ได้จริง

และวัคซีนที่เราเข้ามาไม่ได้ช้าเกินไป
นะเพราะเรามีการตรวจสอบการคัดกรองมาโดยตลอด
เนี่ยพลเอกประยุทธ์คือท่านก็อธิบายว่า

ก็ต้องรอการเข้ามาแต่ละล็อตแต่ละล็อตนะครับ ค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็ไปเปิด
เมืองทองธานีนนทบุรีนะครับ
ที่นี่จะเป็นโรงพยาบาลรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง

แต่ไม่หนักมากถึงขั้นสีเขียวต้องอยู่

ใช่ค่ะคืออาการน้อยเลยหรือไม่ก็อาจจะไม่มีอาการ
แต่อันนี้เป็นลักษณะของโรงพยาบาลภายนอก
ที่จะรับผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง

เพื่อมาดูแลรองรับผู้ที่ป่วยในกลุ่มสีเหลือง

นี่นะฮะก็พยายามหาจุดเพิ่มเติมกัน
เพราะว่าตัวเลขแต่ละวันเนี่ยณขณะนี้ต้องยอมรับว่าตัวเลขก็เพิ่มขึ้นทุกวัน สองพัน อยู่ที่ สองพัน ทุกวันเลยจริงๆค่ะ อย่างวันนี้ราชทัณฑ์ก็แถลงว่าที่คลองเปรมก็เจออีกห้าร้อยกว่าคนจากการตรวจเชิงรุกนะครับ
ที่คลองเตยวันนี้ก็มีบรรยากาศใช่ไหมฮะ

แต่ปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการในการรับผู้ป่วย
หรือพาผู้ป่วยไปรักษาไปส่งไปรับอะไรอย่างนี้

ล่าสุดมีร้องเรียนมานะคะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีผู้ป่วยตกค้าง
คือยังไม่ได้ถูกรับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วมีอาการหนักด้วย
ซึ่งพอโทรถามเจ้าหน้าที่เนี่ย

เจ้าหน้าที่ตอบเข้ามาบอกว่า ให้นั่งรถมาเอง

แล้วมันจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดคนอื่นไหมแล้วใครจะกล้ารับ
ทำไมไม่มีหน่วยงานเข้ามาดูแลหรือว่ารับตัวผู้ป่วย
ไปรักษาที่โรงพยาบาล
เรื่องนี้นะคะนางสาวพรเพลผ่องอำภัย
เลขาชุมชนหัวโค้งเขตคลองเตย
เป็นคนเปิดเผยกับทางไทยรัฐทีวีเมื่อวานนี้เลยค่ะ
เธอบอกว่าเธอดูแลชุมชนหัวโค้ง
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่สิบราย
จริงสิบรายนี้คือผู้ติดเชื้อที่ตกค้างหมดเลย
แต่เมื่อวานนี้ญาติของผู้ป่วยสองในสิบเนี่ยไม่รอแล้ว
พาคนของครอบครัวตัวเองเนี่ยไปโรงพยาบาลเองเลย
เท่ากับว่าตอนนี้ในชุมชนหัวโค้งมีตกค้างอยู่แปดรายนะคะ

บอกว่าให้เอารถมารับผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ไหม

ให้ผู้ป่วยมาขึ้นรถเองที่ตลาดคลองเตยซอยแปด

จากชุมชนหัวโค้งไปที่ตลาดคลองเตยมันไกลนะ
ถ้านั่งแท็กซี่ไปเนี่ยมิเตอร์มีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาท
เอาพูดเรื่องมิเตอร์เรื่องค่าเดินทาง
ผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนหัวโค้งไม่ได้มีรายได้ขนาดนั้น
ทุกวันนี้เนี่ยข้าวจะกินยังหายากเลย

และยิ่งไปกว่านั้นเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ให้นั่งแท็กซี่ไปแท็กซี่จะรับไหมก่อน
มันจะอันตรายไหมมันจะเป็นการเผยแพร่โรคหรือเปล่า
ซึ่งในแปดรายที่ตกค้างอยู่นี้เธอบอกว่า

รอคณะกรรมการชุมชนส่งข้าวส่งน้ำ

อายุแค่ขวบหนึ่งเดือนเองนะคะ
แล้วสองในแปดรายมีอาการหนักด้วย
คือคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีกับผู้ชายวัยยี่สิบเอ็ดปี

ช่วยรีบมารับตัวผู้ป่วยไปรักษาให้ที
กลัวจะอาการหนักจนไม่ทันการค่ะ

รถไม่มีและอย่างมอเตอร์ไซค์แถวบ้านเขาก็ไม่รับ
เพราะว่าเขาถือว่าเรามีเชื้อเขาก็ไม่กล้ารับ
และอีกอย่างหนึ่งบ้านเขาเนี่ยกักตัวมาหลายวันแล้ว

แล้วเขาไม่มีเงินเขาไม่ได้ไปทำงานเลย
เขาไม่มีเงินแม้กระทั่งค่ารถจะไปยังไง

มันลำบากมากเขาบอกไม่รู้เขามีหน้าที่โทร

คนน่ะเป็นน่ะอยากจะให้เอาผู้สูงอายุคนนี้

เขาก็รับปากว่าเขาจะเอารถมารับ
แต่ก็นิ่งไปแต่เราโทรถามเขาบอกว่ายังเขาบอกว่าต้องรอ
ไม่ได้ไปแพร่เชื้อที่ตลาดคลองเตยแต่แพร่เชื้อเนี่ยที่เดินออกไป
กว่าจะเรียกรถเพราะรถเนี่ยพอเขารู้เป็นผู้ติดเชื้อเนี่ย
เขาก็จะไม่รับแล้วค่ะ ให้หน่วยงานรัฐมารับเลย
เหมือนที่เคยทำอยู่เนี่ยค่ะจำเนี่ยสี่ห้าวันเนี่ยทำแบบว่า
เราโทรไปไปปุ๊บเราประสานว่าเออเนี่ยชุมชนหัวโค้งนะคะ
เพิ่มอีกสี่รายรายนี้รายนี้รายนี้นะคะเขาก็รับปากโอเคค่ะ
ไม่ถึงสิบนาทียี่สิบนาทีรถก็มารับแล้วก็ไปเอาไว้ตรงไหน
เขาก็ไม่ว่าอะไรแต่อยู่อยู่มาเปลี่ยนให้เรานั่งรถไปเองอะ
แล้วน้องคิดดูเดี๋ยวเงินก็ไม่มีข้าวยังไม่มีจะกินเลย
ถ้าพี่เจี๊ยบไปเอาไปให้เขาเขาก็ไม่มีข้าวกิน
แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนน่ะถ้ามีเงินรถมันก็ไม่รับ
นี่เป็น ข้อมูล ที่เราได้ จากคนที่ดูแล ชุมชนหัวโค้งให้นั่งรถไปเองชาวบ้านบอกจะไปยังไง
จริงถ้าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องอยากชี้แจงก็ติดต่อชี้แจงได้เลย
เพราะว่าหลายคนก็อยากรู้เหมือนกันว่าตกลงมันต้องยังไงกันแน่นะคะ
อีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนคลองเตยค่ะคือเรื่องของคิวการฉีดวัคซีน

คือมีคนในชุมชนเขาได้บัตรคิวการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ
บัตรคิวปุ๊บเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยทางเหมือนกับว่า
ผู้นำชุมชนจะเป็นคนแจกบัตรคิวให้

เสร็จปุ๊บในบัตรคิวเนี่ยคุณเลือกไม่ได้ว่าคุณต้องฉีดที่ไหน
คุณต้องไปตามวันเวลาที่เขาให้มา
พอได้บัตรคิวปุ๊บเขาไปถึงจุดฉีดอ้าวคิวเต็ม

กลับไปใหม่อีกวันหนึ่งคำตอบที่ได้คือบัตรคิวนี้หมดอายุแล้ว

ก็ในเมื่อบัตรคิวที่ได้มาวันที่ไปคุณบอกคิวเต็มคุณบอกฉีดไม่ได้
พอกลับไปอีกวันหนึ่งคุณบอกบัตรคิวผมหมดอายุแล้วจะทำยังไงต่อไปได้
ก็เลยอยากให้สำนักงานเขตแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ด้วย

ชาวบ้านชุมชนคลองเตยเขานัดรวมตัวกันประท้วงเลยนะคะ

หลังจากที่รู้ว่าจะมีการเอาผู้ป่วยติดเชื้อที่กำลังรักษาตัว
แต่สุดท้ายก็ยกเลิกประท้วงกันไป
เพราะว่าก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปที่สำนักงานเขตนะคะ

ตั้งทั้งจุดตรวจเชิงลุกแล้วก็จุดฉีดวัคซีนใช่ค่ะนะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่บุรีลำเนี่ย
ตอนนี้ผู้ราชการจังหวัดออกกฎเหล็กนะฮะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงโควิดสิบเก้า
ถ้าไม่ฉีดวัคซีนมีโทษทั้งจำและปรับทั้งปรับและติดคุก
คืออันนี้เท่ากับว่าบังคับเลยไหมคะ อาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉิน
ตามพรบควบคุมโรคต่างนะฮะนี่นะฮะ
ออกเป็นประกาศมาเลย ตั้งแต่เมื่อวานนี้ นะครับ ค่ะ ค่ะ
แน่นอนว่าความเห็นก็อ่าบางคนก็เห็นด้วย ค่ะ
กลุ่มเสี่ยงคุณต้องฉีดอะใช่ไหม อืม
คนติดโควิดสิบเก้าถ้าคุณไม่เข้ารับการรักษาเนี่ย
ยังต้องมีโทษเพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงที่เขาให้ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
คุณก็ควรจะต้องฉีดแต่บางท่านก็อย่างในโลกออนไลน์
ทวิตเตอร์ก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ยไหนบอกวัคซีนเนี่ย
ขึ้นอยู่กับความสมัครใจไงจะฉีดหรือไม่ฉีด
ไหนตอนแรกบอกขอความร่วมมือมาบังคับกันแบบนี้
มันมันยังไงอะมันต้องบังคับเราขนาดนั้นเลยเหรอ
เกิดเขาไม่มั่นใจเขาไม่อยากฉีดล่ะ
ผู้ชมครับวันนี้นะครับนี่เป็นประกาศที่
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรำได้ออกมานะครับ
ก็ทำให้มีผู้ที่เดินทางมา
ทำแบบประเมินความเสี่ยงของตัวเองกับอสมนะฮะ
ให้มาทำเนี่ยตั้งแต่ สิบสามถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ
ออกคำสั่งมาเมื่อวานนี้สำหรับท่านผู้ว่านะครับ
นี่นะฮะคนก็มากันเยอะเลยนะครับ
คือทางจังหวัดบุรีรำเนี่ยบอกว่าหากใครฝ่าฝืนจะมีโทษตามพรบโรคติดต่อนะครับ
ถ้าไม่มาก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
และหากเป็นกลุ่มเสี่ยงอันนี้คือถ้าไม่มาทำแบบประเมินความเสี่ยงนะ
แล้วถ้าพบว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วไม่ยอมฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
มีโทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาทและอาจผิดตามพรบฉุกเฉินด้วย
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
คือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
ลงทะเบียนเพื่อจะดูความเสี่ยงของตัวเองกันเยอะเลยนะครับ
รู้สึกดีครับที่บุรีรำทำแบบนี้ครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ลองไปตรวจสอบผู้ประกอบการร้านอาหารต่าง
มาตรการใหม่ที่ผู้ว่าออกมาแบบนี้ส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้มีการฉีดวัคซีนนะคะ
เพราะว่าคือถ้ามีมาทีเนี่ยร้านก็ต้องปิดอีก

เอาพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงชาวบุรีรำกันหน่อยนะคะ

แต่กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยก็มีเหมือนกันค่ะ
เห็นด้วยครับ

ฉีดแล้วมันช่วยป้องกันได้ครับมัน

ก็ดีแล้วเราไม่ต้องไปดิ้นลนอะไร

เราก็จะได้ป้องกันเราด้วย

มันก็แล้วแต่คนเลยเนอะ

เพราะว่าวัคซีนมันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

อย่างนี้เราเราป้องกันเราดีกว่าครับ

นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกว่า
ความจริงแล้วก็ไม่ได้บังคับให้ใครไปฉีดนะฮะ
สำหรับภาครัฐไม่ได้บังคับนะครับ
สิ่งที่รัฐทำได้ก็คือขอความร่วมมือ
ส่วนที่บุรีรำที่ออกมาลักษณะเป็นข้อบังคับและดำเนินคดีเลยเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
เข้าใจว่านี่คือคำสั่งของผู้ราชการจังหวัด
ที่ดำเนินการเฉพาะในจังหวัดในพื้นที่
เพราะก่อนหน้านี้ได้มีคำสั่งให้ผู้ว่าเนี่ย
มีอำนาจสั่งการและดำเนินการได้อย่างเต็มที่ในจังหวัด
โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากกระทรวงสาธารณสุข
ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับสบคก็เคยบอกเรื่องนี้ก็คือ
แต่ละจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะไปออกกฎ
ออกระเบียบเรื่องการคุมสถานการณ์โควิดสิบเก้าได้
แต่กฎที่ออกมาเนี่ยต้องไม่หย่อนไปกว่า
กฎที่สบคเนี่ยได้ออกเอาไว้
วัคซีนนี่ไม่ไปบังคับใครมาฉีดไม่ได้หรอกครับ
เป็นคนไทยมีอิสระเสรีภาพทุกคน

นี่แต่หากคือเหตุผลที่คนไทยทุกคนควรจะมารับวัคซีน
ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเป็น ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
ท่านก็จะมีขอบเขต อำนาจของท่านก็ต้องไปถาม นโยบายของแต่ละท่าน
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอำนาจของผู้ว่า และคณะกรรมการในจังหวัดที่จะพิจารณานะครับ
แล้วแต่ผู้ว่าเขากำหนดนะผมก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าจะต้องไปทำร้ายประชาชนหรอกนะเขาอาจจะเป็นการ เขาเรียกอะไร เตือนไว้หน่อย นะ แต่เหมือนไอ้ เหมือนอะไรนะพี่ค่าปรับใช่ไหมก็ขึ้นอยู่กับพี่นะใช่ไหม บางจังหวัดเขาต้องห้ามบ้างอะไรบ้างบางทีเขาอาจจะปรับบางจังหวัดก็ไม่ให้คนเข้าเลย ก็ได้ไม่ปรับก็ได้ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ
จังหวัดพิจารณา ภายใต้กฎหมายที่มีอยู่ไม่ใช่สองหมื่นตลอดสองบาทก็ได้ ถ้าไม่เตือนกันแล้วจะทำไหมล่ะทำไมต้องให้เตือนด้วยล่ะทำไมต้องเอาใช้กฎหมายด้วยล่ะจ๊ะ ตัวเองต้องปลอดภัยครอบครัวปลอด

บอกว่าอย่างนี้ มีเรื่องนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะทางบุรีรำเนี่ยคือ

ไปทำแบบประเมินความเสี่ยง แล้วคนที่จำเป็นจะต้องคล้ายๆกับถูกบังคับฉีดวัคซีนจริงคือคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงคุณจะฉีดหรือไม่ฉีดอันนี้บุรีรำไม่ได้บังคับ
แต่คุณก็ต้องไปแสดงเจตจำนงให้ชัดเจนว่าฉันจะอยู่กลุ่มที่ฉีดนะ
หรือว่าฉันจะอยู่กลุ่มที่ไม่ฉีดนะเพื่อที่ทางจังหวัดเนี่ย
เขาจะได้มีการวางมาตรการอย่างชัดเจนเรื่องนี้นายแพทย์พิเชษพืชขุนทศนะคะ
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำเนี่ยเขาออกมาบอกว่า
หลักเลยคืออยากให้ชาวบุรีรำไปบันทึกข้อมูลในบุรีรำไอซี
ซึ่งเป็นฐานข้อมูลการบริหารวัคซีนของจังหวัด
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคือโรคติดต่ออันตราย
ถ้าสมมุติว่าใครอยากฉีดก็ฉีดไม่ฉีดก็ไม่ต้องฉีด
แบบนี้เนี่ยมันไม่ชัดเจนมันจะควบคุมการแพร่ระบาดไม่ได้
เพราะฉะนั้นหลักที่ต้องการคือให้ประชาชนมาบันทึกข้อมูลค่ะว่า
ถ้าผู้ที่ไม่ประสงค์จะฉีดวัคซีนเนี่ยไม่เป็นไรนะไม่บังคับ
ถ้าคุณไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะแล้วคุณไม่อยากฉีดไม่เป็นไร
แต่บุรีรำอาจมีมาตรการที่เข้มขึ้นเช่นยังไงฮะห้ามออกนอกสถานที่
ถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนห้ามออกนอกสถานที่
หรืออาจไม่ให้เข้าไปใช้ในสถานบริการต่าง
จะมีการขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการว่า
ถ้าลูกค้าไม่แสดงบัตรการฉีดวัคซีนก็อาจจะไม่ให้ใช้บริการที่นั่น
อันนี้ย้ำก่อนนะคะว่าอาจจะเป็นมาตรการแบบนี้
ยังไม่ได้เคาะออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
มาตรการที่เข้มข้นขึ้นก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ซึ่งเป็นฐานข้อ ในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่ามีคนส่วนใหญ่ฉีดแล้วยังเหลือคนส่วนน้อยที่ยังไม่ฉีดนี่แหละครับเราเรียกว่ากลุ่มเสี่ยงที่จะมีความเสี่ยงในการที่จะแพร่กระจายเชื้อในอนาคต
คตต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องตัดสินใจครับว่าท่านจะเข้าร่วมการฉีดวัคซีนในครั้งนี้โดยเร็วที่สุดหรือไม่นะครับผู้ที่มีความเสี่ยงที่เราพูดถึงเนี่ยในอนาคตที่ไม่ไม่ยอมฉีดวัคซีนเนี่ยก็อาจจะมีมาตรการต่างๆในการที่จะ ทำต่อไปนะครับ
อย่างเช่นว่าการออกจากบ้านท่านมีความเสี่ยง
ท่านอาจจะไม่สามารถออกจากบ้านได้
ถ้าหากว่าท่านไม่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเป็นต้น
หรือนะครับไม่สามารถเข้าไปในสถานที่ต่างๆได้ในจังหวัดบุรีรัมย์
ถ้าฟังจากบุรีรำเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเอาละถ้าคุณไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง
ไม่บังคับให้ฉีด แต่ถ้าคุณไม่ฉีดต่อไปบุรีรำจะออกกฎ
เขาฉีดกันสองโดสแล้วนะ อ่าสมมุติ
คุณไปนั่งทานข้าวได้ไปที่นู่นที่นั่นอะไรที่นี่ได้
มีบัตรว่าเนี่ยฉีดวัคซีนแล้ว แต่คุณไปไม่ได้
เพราะคุณไม่ฉีด อ่าเรื่องของวัคซีนนะฮะ
คือในไทยเราเนี่ยมีวัคซีนตามสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วใช่ไหม
อันนี้ด้วยความสมัครใจเป็นที่รัฐบาลจัดให้

วัคซีนทางเลือก อันนี้เดี๋ยวรอเอกชน
รอก่อน เอกชนเข้ามาก็คุณจะมีเงินมีกำลังทรัพย
คุณก็ไปฉีดกับเอกชนนะฮะและวัคซีนภาคบังคับ
เฉพาะที่บุรีรำตอนนี้สำหรับกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ถ้าไปดูที่สหรัฐเนี่ยสหรัฐวันนี้
ผู้นำสหรัฐนายโจไบเดนประธานาธิบดีนะครับ
วันนี้แถลงนะฮะนี่นี่เป็นสวนกุหลาบในธรรมเนียบขาว
สังเกตไหมฮะปกติช่วงหลังโจไบเดนออกมาแถลงนี่จะใส่หน้ากากอนามัย
ใช่ แต่วันนี้มีนัยยะนะครับเพราะว่าผู้นำสหรัฐออกมาแถลงข่าวด้วยการถอดหน้ากากอนามัย
ค่ะเพราะสหรัฐอเมริกาตอนนี้เขาฉีดวัคซีนไปเยอะมากนะครับ
สองโดสก็เยอะมาก คือสหรัฐเป็นประเทศแรกเลยที่เริ่มฉีดวัคซีน
แล้วก็บริหารจัดการวัคซีนเร็วมาก ใช่ค่ะ แต่เขาติดเยอะนั่นแหละ
การที่จะทำให้ผู้คนไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ทั้งกลางแจ้งและในร่มถือเป็นความสำเร็จของสหรัฐอเมริกา
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้สหรัฐฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็ว
นายโจไบเดนบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยนะครับ
ขอเชิญชวนให้ชาวสหรัฐมาฉีดวัคซีน
ถ้าใครฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า

คุณสามารถออกไปทำกิจกรรมได้
โดยไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย

ถ้าในร่มแล้วมีผู้คนมิดชิดต้องไปเจอผู้คนหมู่มากอันนี้ต้องใส่ ค่ะ Announced that is a great day for America in our long battle with coronavirus. Just a few hours ago, the Center for Disease Control and Prevention and the C D C announced that they are no longer recommending that fully vaccinated people.
ค่ะ
Possible by the extraordinary success we've had in vaccinating so many Americans so quickly. เพราะฉะนั้นฟังฟังแล้วเนี่ยที่บุรีรัมย์โมเดล
ก็ดูจะคล้ายกับที่สหรัฐนะฮะ

โดสวัคซีนโควิดสิบเก้าคุณสามารถไปทำกิจกรรมต่างได้
แต่ที่สหรัฐคือเขาให้ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยเลยนะ
แต่ถ้าคุณไปขึ้นรถประจำทางเครื่องบินโรงพยาบาล
ที่ที่เป็นที่ชุมชนมีผู้คนเยอะอยู่ในร่ม

ต่อให้คุณฉีดแล้วในช่วงเวลานี้คุณยังต้องใส่อยู่
ยกเว้นกิจกรรมในกลางแจ้งนะครับ
นี่รัฐโอไฮโอนะพบว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของประชากรได้วัคซีนไปแล้วอย่างน้อย หนึ่ง โดส
คนฉีดก็ไปฉีดแต่ทีนี้ปัญหาคือ คนฉีดมันลดลงไง
คนที่ไปฉีดเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง
ผู้ว่าการรัฐโอไฮโอที่สหรัฐนะครับ
ให้รางวัลลอตเตอรี่พิเศษมูลค่าหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็สามสิบเอ็ดล้านสามแสนบาท

ให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ลุ้นโชคทุกสัปดาห์เป็นเวลา ห้า สัปดาห์

ห้าสัปดาห์เพราะตอนนี้ยอดฉีดของเขาไปถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับ วัคซีนหนึ่งโดส

เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาฉีดนะคุณเอาไปเลยลอตเตอรี่หนึ่งใบ

รางวัลเนี่ยคือสามสิบเอ็ดล้านคิดเป็นเงินไทยห้าสัปดาห์คุณลุ้นไปเลยเนี่ย

แบบนี้หลายคนคงอยากไปฉีดเกินสองเข็มเลยนะเนี่ย

เออน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ ครับ

ดูตัวเลขบ้านเรากันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนติดตามมา
ตั้งแต่ช่วงสายแล้ววันนี้ผู้ป่วยใหม่ของเรา
ตัวเลขยังไม่ลดเลยนะคะยังคงอยู่ที่ สองพัน กว่าราย
และยอดผู้เสียชีวิตก็ยังไม่ลดเช่นเดียวกัน
นี่ค่ะผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบหก รายนะคะ
ติดเชื้อในประเทศ สองพันหกสิบแปด ราย
เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำหนึ่งร้อยแปดสิบสามราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศห้ารายค่ะ
รักษาหายวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง รายนะคะ
ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน กว่าราย
แล้วก็วันนี้ยอดผู้เสียชีวิตเรายังสูงที่สามสิบศพค่ะ
สำหรับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ตอนนี้นะคะคือ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย

ใส่เครื่องช่วยหายใจสี่ร้อยแปดรายนะคะ
รวมคนไทยที่ฉีดวัคซีนดูวัคซีนกันหน่อยค่ะ
สำหรับวัคซีนนะคะคนไทยฉีดกันไปแล้วเนี่ยกว่าสองล้านเข็ม

เข็มที่สองกว่าเจ็ดแสนเข็มนะคะ
ผู้ติดเชื้อสูงยังอยู่ที่หลักพันอย่างที่เราบอกไป
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยสามสิบตัวเลขสามสิบศพเนี่ยสี่วันติดกันแล้ว
ดูจากกราฟที่เราทำให้ดูเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงวันนี้นะคะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่หลักสามสิบมาตลอดเลย
ผู้ติดเชื้อเองก็ยังคงอยู่ที่หลักพัน
พันไปปลายเกือบสองพันด้วยค่ะ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าวันนี้ที่ประชุมสอบคอ
มีการประชุมถึงหลักเกณฑ์เรื่องการผ่อนคลายมาตรการนะคะ
ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะประกาศอย่างชัดเจน
เบื้องต้นคือจะมีการปรับพื้นที่เรื่องการแบ่งโซนสีต่างนะคะ
เดี๋ยวจะสรุปให้ชัดเจนว่า จังหวัดไหนพื้นที่ไหนจะอยู่ในโซนสีไหน

เช่นจะอนุญาตให้กลับไปทานข้าวในร้านอาหารได้ถึงสามทุ่ม

แต่พื้นที่ควบคุมเนี่ยอาจจะให้เข้าไปอยู่ในร้านได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ร้าน
ส่วนพื้นที่ที่เป็นควบคุมสูงสุดสีแดงอาจจะให้นั่งกินในร้านได้ถึงห้าทุ่ม
แล้วก็พื้นที่ควบคุมธรรมดาก็นั่งกินในร้านได้ปกติ
แต่ว่าทุกพื้นที่ยังคงห้ามขายห้ามดื่มสุราในร้านอยู่ดีนะคะ

คือวันนี้เนี่ยครบสิบสี่วันวันนี้สิบสี่พฤษภาคม
สวบคประกาศมาตรการเข้มข้นเอาไว้
นะฮะเนี่ยทางบรรดาร้านอาหารต่าง
เขาก็ร้องมาว่าโอ้โหขอให้กลับไปนั่งทาน
ที่ร้านในร้านได้เถอะเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีการผ่อนคลายเพิ่มขึ้นมานะครับ

อย่างเช่นสีแดงเข้มนี่ก็จะได้ไปนั่งทาน

เพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่สูงสุดและเข้มงวดตรงนี้

โต๊ะสี่คนนั่งได้หนึ่งคนนะครับนี่จะเกิดขึ้น
ก็จะบริโภคในร้านได้ไม่เกินห้าทุ่ม
แต่ยังงดเรื่องของสุรานะครับในทุกๆที่
รวมถึงถ้าพื้นที่ควบคุมแล้วก็บริโภคในร้าน
เพราะว่าเป็นแหล่งของการที่จะทำให้เกิดการติดต่อกันได้ในทุกๆที่นะครับ
จะกินที่บ้านจะกินที่ร้านอาหารหรือ เอ่อไปแหล่งมั่วสุมอะไรก็แล้วแต่
เรื่องสุราเป็นประเด็นสำคัญ